ชาวบ้านที่พัทธลุงเขาตกอกตกใจกันใหญ่
จู่ตำรวจสิบห้านายครับ
ยกกันไปไม่รู้ไปทำภารกิจอะไร

ใครมาขโมยของหรือว่ามาค้ายาหรือเปล่า

เอาไปดูตำรวจสิบห้านายเขามาทำอะไรครับ
เห็นไหมฮะมีไฟเอ่ยอะไรเอ่ยบ่วงเอ่ยมามันคืออะไรฮะ

มันไปอยู่ข้างบนนั้นอะค่ะนะฮะ
คือโฉมหน้าของผู้ร้ายคืองูแล้วครับ
เขาไปขโมยกินไก่ชาวบ้านเลี้ยงไว้สี่ตัวนะฮะ

มันเลื้อยได้ เป็นโจรนะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจสพเมืองพัทธลุงเองก็สามารถล้อมจับกลุ่มโจรลายนี้เอาไว้ได้
นี่อยู่บนต้นไม้ครับนะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทธลุงเองก็ได้รับแจ้ง

งูเนี่ยงูเหลือมเนี่ยแอบเข้าไปขโมยกินไก่ของเขา
ไว้ในคอกหลังบ้านตายไปสี่ตัวแล้ว
แล้วยังไปนอนสบายใจตีพุงอยู่บนต้นไม้เนี่ยนะฮะ

คุณบอกเขานอนตีพุงเขาเอามือที่ไหนตีคะ เออ

ตำรวจมาตั้งสิบห้านายครับนะ
ไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทับเจ็ดถนนพิเศษกิจตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ไปถึงผู้ร้ายรายนี้ก็คือเจ้างูเนี่ยนะอยู่บนต้นมะขามปีนขึ้นไปตำรวจต้องปีนขึ้นไปจับอะครับ

แต่งูมันก็หายไปมันมืดอะเนอะมันมองไม่ค่อยเห็น
ตามกันอยู่พักหนึ่งงูมันเลื้อยไปอยู่บนต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ

ต่อไปอยู่ต้นไหนแล้วก็หากันไปเรื่อย
งูเหลือมตัวนี้นะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะมันเลื้อยลงมาเองครับ
ขอมอบตัวแต่โดยดี จากต้นมะพร้าวที่อยู่ถัดไป
ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้สามารถจับได้สำเร็จนะฮะ
ความยาวก็นู่นสองเมตรทีเดียวน้ำหนักสิบกิโลครับ
นำใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะฮะ
ผู้ร้ายรายนี้ยอมจำนวนเพราะว่าอาจจะอิ่มมากไปหน่อย
ค่ะแต่อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าจับได้โดยละม่อมใช่ไหม
เพราะว่าแหมเลื้อยไปหลายต้นซะเหลือเกิน

แล้วชาวบ้านก็เห็นตำรวจมากันเยอะไงคะ
กว่านายที่แรกคิดว่ามีเหตุด่วนเหตุ ร้ายเหตุอาชญากรรมอะไรเออ ครับ